ท่านผู้ชมครับ เรื่องขนมอาลัวพระเครื่อง ร้านอยู่สมุทรสงคราม ค่ะ ใช่
ทีแรกนึกจะจบมันยังไม่จบเจ้าของร้านก็บอกเอาหยุดแล้ว
บอกเขาอยู่มาหลายวันแล้วด้วยนะ อืม สำนักพุทธก็ไปเตือนบอกโอ้มันไม่เหมาะสม
ส่วนใครจะเห็นอะไรยังไงก็ว่ากันไปแต่ทีนี้เนี่ยมีเฟซบุ๊กของอดีตหลวงปู่พุทธอิสระนะฮะ
นายสุวิทย์ทองประเสริฐ โพสต์ข้อความเอาไว้ นะ โอ้โหยาวเหยียดเลย
มีภาพของพระมหาภัยวันด้วยนะครับ มีข้อความสรุปประมาณว่าไม่แปลก
ไม่สงสัยต่อท่าทีของนักบวชอย่างมหาภัยวันหลังเห็นด้วยกับการนำรูปสมมุติพระพุทธเจ้าไปทำขนมอาลัว
แล้วก็ บรรยายอะไรอธิบายอะไรก็ว่ากันไปประมาณว่า ไม่เห็นด้วยที่พระมหาภัยวันจะไปบอกว่า
ทำขนมอารัวในรูปของพระเครื่องได้ พระมหาภัยวันก็แชร์ข้อความของนายสุวิทย์ทองประเสริฐ
อดีตหลวงปู่พุทธอิสระ แล้วก็โต้กลับ ประมาณว่าไม่แปลกใจไม่สงสัยเหมือนกันต่อท่าทีของนายสุวิทย์
แล้วก็พูดถึงเรื่องราวต่างนานาโดยเฉพาะตอนที่ไปเคลื่อนไหวทางการเมืองอะไรก็ว่ากันไป
นะฮะมีขดงคดีอะไรก็ว่ากันไป วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี ค่ะ
เราก็เลยไปถามหน่อยอันนี้เป็นภาพในอดีตแล้วนะฮะในอดีตแล้วไปที่วัดสร้อยทองนะครับ
ถามพระมหาภัยวันก่อน อดีตหลวงปู่พุทธอิสระเราก็ไปถามนะฮะ ค่ะ
พระมหาภัยวันบอกว่าตอนแรกคิดว่ากระแสดราม่าเรื่องขนมอาลัวพระเครื่อง
จบลงไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว จนกระทั่งไปเห็นโพสต์ของนายสุวิทย์
ที่พยายามให้พระมหาภัยวันไปโยงกับการเมืองและยุโยงให้คนเกลียดชัง
ทั้งที่พระมหาภัยวันได้แสดงความคิดเห็นต่างที่มองการทำขนนอาลัวพระเครื่อง
ว่าไม่ใช่สิ่งผิด เพราะไม่ได้นำไปหลอกลวงใคร
ซึ่งแตกต่างจากที่อื่นที่เอารูปพระพุทธเจ้าไปทำเป็นพิมพ์ต่าง
แล้วนำไปทำเรื่องศัยศาสตร์หลอกลวงผู้คน แล้วก็พูดไปถึงสมัยของ ค่ะ

มาป้ายไอ้พระเครื่องรุ่นนั้นที่เขาทำนั่นแหละไอ้เนี่ยไอ้ทีพฤติกรรมอย่างนี้ของตัวเองนะมองไม่เห็นเลย
คนพวกนี้เนี่ยอาตมาว่าอย่างเดียวกันเลย ทำหน้าที่เป็นคนดี ปกป้องศาสนารับไม่ได้
เวลาใครเขาจะอธิบายศาสนาโดยความเป็นอื่น เช่นเรื่องธงแครอทเนี่ย ธงธรรมจักรเนี่ย
อาตมาเคยเขียนไปแล้วและไม่อยากพูดซ้ำอีก ไอ้คนทำนี่เขาอธิบายได้หมดเลยคุณอธิบายได้แบบเขาไหม
เช่นดุมสามสิบแปดที่เขาพูดเรื่องโพธิปักขิยธรรม แครอทแปดหัวที่พูดถึงอริยมรรคมีองค์แปดอะไร
เขาทำเขาไม่ได้เขาไม่ได้ทำแบบเล่นเล่นแบบปามาส ในลักษณะด่าทอไม่มี
ผมก็อธิบายธรรมะพระพุทธเจ้าได้เลย แต่มันแต่มันเป็นการอธิบายในรูปแบบใหม่ของคนรุ่นใหม่
พอเห็นต่างกันแล้วก็โยงเลย แต่เช่นเรื่องนี้เอาโยงเป็นฝั่งการเมืองเลยป้ายสีกันเลย
นะครับ บอกกับเรานะครับบอกว่าที่ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวก็คือต้องการเตือนสติพระมหาไพรวันนะฮะ
ยืนยันว่าการออกมาวิพากษ์วิจารณ์พระมหาไพรวัน ไม่ใช่ว่าหิวแสงไม่ได้อยากเด่นอยากดังอะไรค่ะ
กระบวนการที่จะค่อยๆทำให้มันเสื่อมไง ค่อยๆที่จะชี้ให้เห็นว่านี่มันเสื่อมแล้วมันเปลี่ยนแล้วนะมันอะไรต่ออะไรเนี่ยพยายามจะทำไง
เพราะกระบวนการแบบนี้ มันก็สอดคล้องกับคนที่เอาธรรมจักรไปให้เขาเอาธงแครอทไปให้เขาอะ
เพราะว่าคนคนที่เอาไปให้คือนายครูใหญ่ ขอนแก่นถูกไหม
ลองไปเปิดคลิปที่เขาขึ้นเวที เขาต้องการจะเปลี่ยนศาสนาเขาอ้างว่าศาสนานี่มันคือตัวเชื่อมสังคม
อย่าคิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำน่ะมันถูกไปหมด ถูกส่วนเดียวแต่ก็ไปทำลายส่วนอื่นๆที่เขายอมรับและนับถือกันมาเก่าก่อน
ซึ่งมันก็ไม่ได้ไปกระทบอะไรกับบรรพบุรุษของมหาภัยวันสักนิดหนึ่ง
มันก็ไม่ได้ทำให้มหาภัยวันเดือดร้อนเลยถ้ามหาภัยวันจะเข้าใจบริบทของสังคมเอาใจเขามาใส่ใจเรา
ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ก็ประเทศนี้ส่วนใหญ่เขานับถืออย่างนี้
ก็ไปหาประเทศใหม่อยู่ก็หมดเรื่องกันไหม
อันนี้คือพูดถึงเรื่องขนมอารัวพระเครื่องใช่ไหมคะ
น่าจะ น่าจะพูดถึงหน่อยหนึ่ง
หน่อยเดียวเหรอคะอันนี้ถึงขั้นไล่ออกนอกประเทศแล้วนะ
ที่เหลือก็ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือความเห็นต่างอะนะ
ส่วนในแง่ของข้อเท็จจริงก็คือทางสำนักพุทธที่สมุทรสงครามที่ร้านขนมเขาอยู่เนี่ย
เขาก็ไปเตือนแล้วบอกว่ามันไม่เหมาะสมทางร้านเขาบอกเขาขอยุติทำแล้วตรงเนี้ยนะฮะ